คุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าช่วงนี้วงการขาอ่อนเนี่ยเขาต้องมีดราม่าเป็นจุดขายทุกเวทีหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงเวทีมิสไทยแลนดเวิลด้วยค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่งได้คนครองมงกุฎนะคะ
คนใหม่นะคะคือน้องเกรทนารินทรชดาพัทรวรโชธมาพร้อมรองทั้งสองคนค่ะ
น้องแผ่นฟิล์มแล้วก็น้องเนิร์สนะคะก็เดินทางมาขอบคุณทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐที่ช่วยนำเสนอข่าวมาตลอดการประกวดเลย
แล้วก็ขอเคลียร์ข่าวดราม่าต่างเลยไม่ว่าจะเป็นสวยล็อกมงแล้วก็สวยไม่สมมงนะคะ
เจ้าตัวก็ยินดีน้อมรับทุกคำติชมเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขในการไปคว้ามงฟ้าระดับโลกต่อไปนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะน้องเนิร์ดดุสิตาก็เผยถึงวินาทีที่น้ำตาไหลพรากเลยนะคะ
หลังจากประกาศชื่อว่าเธอเนี่ยได้เพียงแค่รองอันดับสอง
ว่าตอนเก็บตัวตลอดการทำกิจกรรมน้องเป็นตัวเต็งยืนหนึ่งมาตลอด
แล้วท้ายที่สุดจะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดกันเลยค่ะ

ดังนั้นเกรซก็พยายามที่จะนำทุกคอมเมนต์เนี้ยมาปรับปรุง

ดังนั้นเนี่ย ก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ
ดังนั้นหน้าที่ของเกสตอนนี้คือทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
เนิร์ดไม่เคย consider ตัวเองว่าเราเป็นตัวเต็งหรือเราต้องเป็น on top หรือว่าเหนือกว่าใคร
จะบอกเพื่อนตลอดว่าเนิร์สเห็น value ของแต่ละคน
แล้วเนิร์สไม่เคยเก่งกว่าพวกเขา อืม เอาจริงๆก็สวยทุกๆคนนะคะก็เป็นกำลังใจกับน้องๆแล้วกัน
ยังมีเวลาในการเก็บตัวก่อนจะส่งไปต่อเมืองนอก